คุณผู้ชมฮะพูดถึงเรื่องของความผิดของการข่มขืน
กระทำชำราวอาณาจารย์คุณผู้ชมมีข่าวใหญ่ข่าวหนึ่ง
คุณผู้ชมได้ติดตามรายละเอียดกันนะครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าราชกิจจานุเบกษาประกาศกฎหมายป้องกันการทำผิดซ้ำ
เฝ้าระวังนักโทษเด็ดขาดภายหลังจากพ้นโทษกรณีของข่มขืนอนาจารย์

ฉีดให้ฟอร์ ฉีดไข่ให้ฟอร์
ใช่ คุณผู้ชมฮะคือตอนนี้มีการแชร์เรื่องนี้กันไปหมดแล้วนะ
หมอแหลปแพนด้าโพสต์ออกมาแบบนี้เลยนะครับ
โพสต์ว่าราชกิจจาประกาศให้จิตแพทย์และอายุรแพทย์
พิจารณาใช้ฮอร์โมนฉีดไข่ฟอร์
แก่นักโทษความผิดทางเพศได้แล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องบอกนะว่าราชกิจจานุเบกษา
หลังจากประกาศมาแล้วจะมีผลเก้าสิบวันนับตั้งแต่วันประกาศใช่ไหม
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันหน่อยเรื่องรายละเอียดของกฎหมายนี้นะฮะ
คือที่มีราชกิจจาประกาศออกมาแบบนี้
เพื่อป้องกันแล้วก็เฝ้าระวังเรื่องของการก่ออาชญากรรม
แล้วก็ลดปัญหาอัตราการกระทำความผิดซ้ำ
เพราะแบบนี้คุณผู้ชมคือมันมีข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ปรากฏว่าเขาไปตรวจสอบนะคนที่ทำผิดแบบทำผิดอุกชะกัน ครับ
ทำผิดที่ใช้ความรุนแรงเกี่ยวกับเพศต่างๆ
ข่มขืนกระทำชำราวความผิดทางเพศกับเด็กใช่ค่ะ
ถึงขนาดทำร้ายแล้วก็ฆาตกรรมเนี่ยนะฮะ
กลุ่มพวกนี้นะพอพ้นโทษออกมาแล้วอะ
ส่วนใหญ่เขาจะทำผิดซ้ำในห่วงเวลาสามปี
แล้วมันมีปริมาณที่แบบโอกาสทำผิดซ้ำเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ครับ เออทีนี้ทำยังไงอะคะ
พอมีราชกิจจาอันนี้ออกมา
ก็เลยคิดว่าจะต้องมี การให้ยากด ฮอร์โมนเพศชายไหมครับใช่ฮะ
ข้อกฎหมายนี้กลายเป็นกฎหมายเฉพาะ
กำหนดมาตรการในการป้องกันการกระทำความผิดซ้ำนะฮะ
แล้วก็กำหนดให้มีทั้งมาตรการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำความผิด
มาตรการเฝ้าระวังภายหลังพ้นโทษ
มาตรการคุมขังภายหลังพ้นโทษ
มาตรการคุมขังฉุกเฉินป้องกันการกระทำผิดซ้ำ
และหนึ่งในมาตรการในการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด

ใช่ค่ะคือให้ยากดฮอร์โมนเพศชาย
แก่คนที่กระทำผิดแต่ทีนี้มันก็จะมีเงื่อนไขด้วยนะ
ว่าจะต้องมีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านจิตเวช

แล้วที่สำคัญขีดเส้นใต้เลยค่ะคุณผู้ชม
จะต้องได้รับความยินยอมจากตัวผู้กระทำผิดด้วย
อ้าวแล้วอย่างนี้คนที่กระทำผิดเขาจะยอมเหรอ
นี่แหละค่ะเขาจะเอาตรงนี้มาเป็นเงื่อนไข
เป็นเงื่อนไขในการจะลดโทษในการจะพักโทษ

คุณจะได้พักโทษหรือว่าปล่อยตัวก่อนกำหนดมา
หลายคนถามว่าฉีดให้ไข่ฝ่อยังไง
ฉีดไปแล้วแล้วเขาไม่กระทำผิดได้อีกใช่ไหม

อันนี้เอาคนที่ถามเข้าไปในเพจของหมอแหลปแพนด้าเยอะเลย
พรยศไกรท่านเป็นศัลยแพทย์ระบบทางเดินปัสสาวะ
เคยโพสต์ข้อความไว้ผ่านทางเฟซบุ๊คของท่าน
บอกว่าฉีดยาให้ฝ่อเอายังไงดีล่ะ
เขาบอกว่าหลายประเทศนะทั้งต่างประเทศทั้งเอเชียทั้งยุโรป
ล่าสุดเกาหลีเพิ่งประกาศใช้วิธีนี้
นักโทษที่ก่อคดีกับเด็ก
ที่อายุต่ำกว่าสิบหกหรือก่อคดีซ้ำซากแล้วนะครับ
ถามว่ามันเป็นวิธีแบบไหน
มันเป็นวิธีลดฮอร์โมนเพศชายครับ

ก่อนหน้านั้นถ้าจะลดฮอร์โมนเพศชาย

จะใช้วิธีหนึ่งผ่าตัดเอาลูกไข่ออก
กับสองเนี่ยฉีดเพื่อกดฮอร์โมนฉีดยาเพื่อกดฮอร์โมนดังนั้นจึงเอาข้อนี้
มาใช้ฉีดยาเพื่อกดฮอร์โมนจะ
ลดคดีข่มขืนได้จริงหรือไม่เขาบอกเนี่ยพอกดฮอร์โมนแล้วผู้ชายคนนั้น
มีความต้องการทางเพศน้อยลง
ถามว่าแข็งไหมก็อาจจะไม่แข็งมาก
วัยวะหดไหมอาจจะหดลงไปหน่อย
แต่ต้องดูนะคุณคือถ้าสมมุติเกิดว่า

แต่การก่อเหตุนั้นมันอาจจะหนักกว่าเก่าหรือเปล่า
เพราะว่าอย่างสมมุติเมื่อก่อนข่มขืน

แต่อันนี้มันจะกลายเป็นข่มขืนแล้วฆ่าด้วยไหม
เพราะว่ากลัวไงกลัวจะรู้
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องติดตาม
เรื่องของรายละเอียดข้อกฎหมายนะฮะ
ถ้าราชกิจจาประกาศออกมาแบบนี้แล้ว

เพราะว่ามันก็มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับ งบประมาณในการฉีดครับ
ว่าเออมันต้องฉีดแบบสี่ปี

แล้วงบประมาณนี้ก็เป็นแสนจะเอางบตรงไหนอะไรยังไงมาใช้ตรงนี้
นะครับมีคนเข้าไปถามหมอแหลปเยอะเลยนะฮะ
คุณกันจอมพลังยังเข้าไปให้รายละเอียดกับหมอแหลปเลย

พอกฎหมายแบบนี้ออกมาก็ดีนะ
หวังว่าเหตุกระทำอนาจารย์
หรือว่าข่มขืนหรือว่าฆ่าอะไรแบบนี้
มันจะหมดไปจากสังคมไทยนะครับ

กับนักโทษที่เกาะคดีกับเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบหกใช่
หรือว่านักโทษที่ก่อคดีซ้ำซากแล้วนะคะ